สวัสดีครับวันนี้ก็มากันให้สบัดกับเรา๓คนในผู้กัดสบัดครับ
วันนี้นะฮะเจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้ง ใช่ครับ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
คิดถึงคุณผู้ชมเหมือนกันนะ
ที่ผ่านมาก็สนุกสนานเพลิดเพลิน
ติดตามพวกคุณสองคนกับพี่ดาวสุภาษาราอยู่

พัดพาคุณชิสาไปนู่นอลาสก้าเลยนะ
แล้วขึ้นทะเลก็ซัดดิฉันกลับมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิม

มาล่ะเล่าสู่กันฟังแล้วก็ยังมีของรางวัลฝากคุณผู้ชมด้วย

มาแชร์คนละแชร์

ชิสามาแชร์แต่นี่ลำโพงมาแชร์
คล้องกันเลยแต่ว่าคุณผู้ชม
ถ้าอยากได้ง่ายนิดเดียว

แล้วก็ขอหน่อยขอสามคำ
ให้กำลังใจช่วงน้ำท่วม

อย่าลืมกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม

เหลือเวลาอีกสองวันเดี๋ยวเราประกาศผล
วันศุกร์นี้แล้วนะครับ

สองคำสามคำเพราะว่าเราขอไปแบบง่ายเลยไง
ที่ให้กำลังใจเอาแบบให้มันโดนจิตโดนใจ

หรือว่าจะสู้สู้สู้

รอตัดสินอยู่ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
วันศุกร์นี้จะมาลุ้นกันว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับ

แล้วถ้าใครตัดสินใจแล้วว่าจะไปฉีดวัคซีน
แต่เอ้าสถานีกลางบางซื่อ
จุดใหญ่ในกรุงเทพเขาปิดแล้วถูกไหม แต่อย่างนี้เบาใจได้ครับเพราะว่าในสถานที่ต่างๆอย่างพยาบงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยนะ เขาก็เปิดให้ได้ไปฉีด อ่า ค่ะ
แล้วก็จะได้รับการฉีดวัคซีนฟรีจากรัฐบาลครับ คือหลายคนก็ถามไงว่าวัคซีนฟรีมันยังมีอยู่ไหม

ยืนยันว่าจะจัดบริการวัคซีนโควิด สิบเก้า

ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เดี๋ยวจะทำการปรับโควิด
ให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง

ยังสถานพยาบาลทุกระดับนะฮะ

สมมุติว่ามันมีการระบาดขึ้นมาเนี่ย
ทางภาครัฐทั้งกรทมแล้วก็กระทรวงสาธารณสุข

เป้าหมายเนี่ยก็มีเอาไว้อยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มไหนบ้างที่เป็นกลุ่มเปราะบาง
ถูกต้องครับคุณชิสาแล้วถามว่า

เดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างนะโรงพยาบาลทั่ว
ทั่วไปในทุกจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอก็มี
หรือว่ารอพอสต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

ระดับลงลึกย่อยย่อยลงไปเลย
แลประชาชนทุกภาคส่วนไปได้หมดเลย
ครับส่วนกรณีที่ว่าข้อมูลในแอปพลิเคชัน
หมอพร้อมหมอพร้อมถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกต้องอะไรยังไง
ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาเปิดสายด่วน
ประสานงานแก้ไขข้อมูลเอาไว้ให้แล้วนะครับ
ก็ชี้แจงกันตรงนี้ใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
มีข้อสงสัยก็โทรศัพท์สอบถามกันได้นะ
ส่วนผู้สูงอายุที่ใช้บัตรทองรักษาโรค
ตอนนี้ก็มีข่าวดีเหมือนกันคือเขาจะเพิ่มนะหรือว่าขยายการบริการ
ในการดูแลรักษาโรคต่างนะเอามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กัน
แต่ก่อนอื่นนะอยากจะให้คุณผู้ชมจำหมายเลข
สายด่วนสปสชเอาไว้นั่นคือหนึ่งสาม
ถ้ามีอะไรสงสัยโทรถามได้เลย
โดยสปสชนี่นะคะเขาได้เพิ่มประสิทธิประโยชน์
การบริการแล้วก็การสร้างเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
โดยมีการบริการวัคซีนป้องกันโรค
นอกจากนี้ก็ยังมีวัคซีนคอตีบและบาดทะยักษ์
วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้สูงอายุหกสิบห้าปีขึ้นไป

จากนี้ยังบริการคัดกรองความเสี่ยง
อย่างเช่นเรื่องของการประเมินภาวะโภชนาการ
กินดีอยู่ดีหรือเปล่ากินอะไรเกินไหมขาดหรือเปล่า
อันนี้ประเมินให้เบื้องต้นเพื่อป้องกันโรค
หรือมีการประเมินโรคซึมเศร้าเบาหวานความดันโลหิต
รวมไปถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วย
หรือว่าโรคเล็กน้อยอย่างพวกเนื้อเยื่อในช่องปาก

ยังมีอีกค่ะยังคัดกรองวรรณโรค
รวมไปถึงทำบริการทันตกรรมสำหรับผู้สูงอายุด้วย
ผมจะบอกให้ทันตกรรมสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย

คัญนะเพราะว่าผู้สูงอายุเขาก็ต้องดูแลอย่างดีอะนะ

ฟันผูบังเอยหรือต้องใส่ฟันปลอมแบบนี้นะคะ

เอาว่าจำสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์เอาไว้

อาจจะต้องใช้บริการทันตกรรมหรือเปล่าคุณชนะ
คุณเตรียมหรือยังฟันปลอมคุณเนี่ยจะหลุดยังฮะ
ฟันปลอมยังไม่มีแต่ตอนนี้ขี้ฟันเพียบเลย
แปลงฟันก่อนแล้วกันพวกคุณแหม เอออะ
นี่เป็นคนที่แซวตัวเองได้เก่งมาก
มีเรื่องให้แซวเยอะมากเลยตั้งแต่หัวจะหลดเท้า ใช่ไหม
จากเรื่องบัตรทองแล้วไปดูเรื่องของการรับสมัครงาน
ปกติเวลาที่บริษัทไปรษณีย์เปิดรับสมัครเนี่ยเราตื่นเต้นนะ
อยากจะเข้าไปทำงานแต่ว่าคุณผู้ชมต้องเช็คให้ดี
เพราะอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมล่าสุดเขามีการแชร์มาแชร์มาแบบนี้นะฮะ
เกี่ยวกับการรับสมัครนะฮะของบริษัทปรายศนีย์
เขาบอกรับสมัครตำแหน่งกดรับออเดอร์ออนไลน์
มีตำแหน่งนี้ด้วยหรือเปล่ามาดูรายได้
เขาบอกรายได้ดีได้แปดร้อยถึงสามพันบาทต่อวัน

เห็นอย่างนี้กดเลยทำให้หลายคนสงสัย
แล้วก็อยากสมัครงานแต่มาดูหน่อยเอ๊ะมันจริงหรือปลอม
สรุปแล้วข้อมูลนี้เขาบอกว่าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
และไปรษณีย์ไทยได้ออกมาเตือนแล้วว่าเป็นข่าวปลอมครับ
เพราะว่าปรายศนีย์ไม่ได้เปิดรับงานตำแหน่งนี้

ถ้าใครอยากจะเช็คสามารถไปเช็คข่าวสารได้ที่
หรือโทรที่ หนึ่งห้าสี่ห้า ก็ได้นะครับ
แหมเดี๋ยวนี้มาแบบอ้างปลอมแปลงกันแบบนี้ทำให้เข้าใจผิดกันเยอะเลย
ใช่ต้องเช็คดูให้ดีก่อนเนาะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการเช็คระดับน้ำ
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันใครที่อยู่ใกล้กับรุ่มน้ำต่าง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำเจ้าพญาต้องไปเช็คดูหน่อยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
มันมีอยู่คลิปหนึ่งมีผู้ใช้งานท่านหนึ่งนะฮะเขาถ่ายคลิปเอาไว้
อืมมันจะล้นตลิ่งแล้วครับ
สถานการณ์น้ำของปทุมธานีบริเวณหลังวัดศาลเจ้านะคะ อยู่ได้แค่กำแพงวัด ตกปริมาณน้ำห่างแค่คืบเดียวทุกคน
มันน่ากลัวมากๆเลย ถ้าเกิดกำแพงนี้พังขึ้นมาอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
อีกแค่คืบเดียวประมาณสักสี่เซนติเมตร อะไรอะไรอะไร เขาหนาวหรือเปล่าฮะ เขาเขาหนาวหรือเปล่าฮะ
มันเป็นเอฟเฟคของเขาคุณจูด้งผมก็เลยลองพูดพูดแบบเอฟเฟคแบบนั้นดู
แต่ว่านี่คือไม่ใช่ใส่เอฟเฟคนะ สรุปว่าฟังไม่รู้เรื่องฮะถ้าลองให้พูดแบบนี้
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยอันนี้ต้องฝากเตือนภัยเพราะเราเห็นจากในคลิป
มันแค่อีกคืบเดียวเข้าใจความหมายของว่าอีกคืบเดียวก็วันนี้
อีกแค่นิดเดียวประมาณฝ่ามือหนึ่งไม่ถึงสิบเซนค่ะ
น้ำจะล้นกำแพงคันกั้นน้ำไหลเข้ามาในชุมชนวัดศาลเจ้าที่ตำบล
เขาก็ โพสต์คลิปนี้ลงไปแล้วก็บอกว่าช่วงนั้นน่ะ
ช่วงที่เธอถ่ายเนี่ยคือวันที่สี่สิงหาคม แล้วช่วงนั้นฝนตกหนักด้วย ครับ
ระดับน้ำเนี่ยมันค่อยสูงขึ้นนะในช่วงของวันนั้นที่เธอถ่ายไปเนี่ย
ออภัยน่าจะเป็นสี่ตุลานะ แล้วเขายังบอกอีกว่า อ่าใช่ฮะ
ต้องคอยดูระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญามันจะล้นข้ามกำแพงคันกั้นน้ำ
และต้องลุ้นว่ากำแพงมันจะรับน้ำหนัก มาได้หรือไม่
เพราะเอาจริงมันมีมวลน้ำอยู่ในนั้นเรามองด้วยสายตาเรามองไม่เห็น
แต่ไอ้แรงดันน้ำด้านในนั่นน่ะโอ้โห เกิดว่ามันดันจนกำแพงพังขึ้นมาก็ อันตรายเหมือนกันนะครับ ใช่มันเยอะ โอ้ เออ
เขาบอกว่าถ้าหากว่าน้ำมันไหลเข้ามาได้มันมีโอกาสนะที่จะทำให้พื้นที่ตรงนี้
ถูกน้ำท่วมในระดับที่สูงประมาณสักหนึ่งเมตรได้โอ้โหน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ
ถามว่าจุดอื่นในปฐุมธานีเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วนะ
ทั้ง หิน คลุกแล้วก็ กระสอบทราย รวมไปถึง แบเรียร์ มาทำ คันกั้นน้ำ ชั่วคราว ตลอดแนว เอาไว้ก่อน แบบนี้จากการรายงานสถานการณ์น้ำเมื่อ คลิปที่แล้วมี หลายคนเลย ค่ะที่ไม่ชอบเสียงสูบน้ำออกวันนี้ก็เ
แต่ระดับน้ำถ้าเกิดว่ามันใกล้ที่จะวิกฤตแล้วก็อันนี้ก็ต้องเชื่อว่าทางภาครัฐเดี๋ยวก็คงจะออกมาประกาศเตือนอีกที
แต่เชื่อว่าตอนนี้หลายจังหวัดโดนหมดอะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานหรือภาคกลางนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยดิฉันก็พยายามเปิดดูข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐนะคะก็เห็นข้อมูลน่าสนใจหลายอย่างที่เราต้องรู้กัน
อย่างกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองเขาก็ออกมาเตือน สิบเอ็ด จังหวัดนะคะที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงจะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพก็อยู่ในพื้นที่นั้นด้วย
ไปดูข้อมูลเรื่องนี้กันนะคะ
โดย สิบเอ็ด จังหวัดที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือนก็คืออุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการ รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย
ให้ประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเฉพาะคนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำหรือว่าแนวเขื่อนชั่วคราว ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวร รวมถึงพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยใครอยู่บริเวณดังกล่าวนะให้เตรียมพร้อมรับมือกับระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าทางเขื่อนปครับ อืม อืมครับ

การระบายน้ำเนี่ยนะคะก็จะทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นด้วยก็คือตั้งแต่จังหวัดชัยนาทถึงสมุทรปราการเนี่ยก็ต้องเตรียมรับมือกันให้ดีนะ
นี่ค่ะเขาจะให้ข้อมูลแบบนี้เลยค่ะสามารถตรวจสอบเรื่องของระดับน้ำได้หรือว่าพื้นที่เสี่ยงภัยต่าง
ใช่แล้วละเอียดมากเลยเมื่อกี้ผมลองเข้าแล้วโอ้โหแล้วบอกยังจังหวัดบอกเขื่อนนู้นเขื่อนนี้ปริมาณน้ำหูดีมากเลย
แต่ว่ายังอยู่ในเรื่องน้ำท่วมครับคุณผู้ชมครับไปดูหน่อยคือเจ้าหน้าที่น่ะเขาเตือนแล้วว่าอย่าผ่านอย่าผ่านแต่คนนี้เนี่ยเขาผ่านไปครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ

คือเหมือนกับต้านแรงน้ำไม่ไหวครับ
ทำให้รถเนี่ยพลิกคว่ำทั้งคู่เลย
และทั้งคู่เนี่ยฮะกระเด็นออกมาโอ้โหจากนั้นทำไงต่อ
รีบว่ายน้ำเลยครับว่ายไปเกาะที่เสาอยู่ใกล้ๆ

เขานำคลิปมาโพสต์ครับโพสต์ครับ

อุทหรณ์การที่ไม่ฟังเจ้าหน้าที่เตือน
ขับรถฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวโปรดเชื่อฟังเจ้าหน้าที่

เพราะฉะนั้นแล้วทีมข่าวก็ลงไปสอบถามรายละเอียด
เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสามทุ่มครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาในจังหวัดหนองบัวลำพู
คือกระแสน้ำจากลำพะเนียง
แม่น้ำสายหลักของจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
เอ่อล้นตลิ่งแล้วทีนี้ก็หลากเข้าท่วมถนน
เขาบอกว่าต้องปิดเส้นทางไม่ให้รถเล็กสัญจรนะ

คือรถใหญ่ผมก็ว่าก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะฮะ
คุณผู้ชมครับแล้วก็เวลาต่อมาน้ำก็ท่วมสูง
กระแสก็ไหลเชี่ยวแรงขึ้น
จนมีรถคันหนึ่งเนี่ยเป็นรถอีแตนเนี่ย
ผ่านเข้าไปแล้วก็ไม่ฟังคำเตือนฝ่าฝืนครับ
จนถูกกระแสน้ำพัดตกไปแบบนี้
ว่ามาถามเจ้าที่เจ้าที่บอกสองคนนี้เนี่ยตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะครับค่ะโอ้โหนะเนี่ยแหละเรื่องของน้ำเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้บางทีเรา เห็นว่าเอ้ยนิดหน่อยไม่เป็นไร จริง
แต่พอเอาเข้าจริงลุยน้ำจริงกระแสน้ำมันแรง
ใช่ครับแต่เท่าที่ดูจากในภาพ
ก็ไม่ควรขับรถผ่านอยู่ดีดูแล้วอันตราย
อันนี้พูดถึงข้อมูลแล้วก็สถานการณ์ทั่วไปไง
พื้นที่อาจจะดูเล็กน้อยแต่ว่าอย่าได้ประมาทเลยนะคะ
เพราะถ้าหากว่าเสียหายมาเนี่ยมัน ไม่คุ้ม

มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับม่ายสาวคนหนึ่งไปแจ้งความบอกว่า
ถูกพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบห้าบุกมาถึงบ้านแล้วทำอนาจารย์กับเธอครับ
คุณผู้ชมนี่คือภาพที่ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐาน

เท่าวัยเจ็ดสิบห้านั่งใส่หมวกอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
ส่วนผู้หญิงที่เขามาร้องว่าเป็นผู้เสียหาย

คือที่นั่งอยู่ตรงนั้นที่เหมือนยกไม้ยกมือขึ้นมา ค่ะ
ภาพเนี่ยภาพนี้ถือว่าเป็นหลักฐานนะครับ
ที่นางสาวสวยอันนี้เป็นนามสมมุติครับ

เธอนำภาพนี้ไปแจ้งความกับทางตำรวจสภบ้านเทื่อมจังหวัดอุดรธานี
เพื่อเอาผิดกับนายใหญ่อันนี้ก็ขอเป็นนามสมมุติเหมือนกัน

เธอบอกว่านายใหญ่เข้ามาทำอนาจารย์เธอถึงในบ้าน

เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่าบอกว่าเธอน่ะเป็นม่ายมาสองปีแล้ว
อาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับลูกสาวในพื้นที่ตำบลหนองหัวคูอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
รู้จักกับนายใหญ่นามสมมุติคนนี้เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน

เธอน่ะก็นับถือเหมือนญาติผู้ใหญ่
เรียกนะเวลาเรียกนะเรียกพ่อพ่อเท่า

และในวันเกิดเหตุสิบสี่กันยายนที่ผ่านมาตัวเธอนัดแนะพูดคุยกันกับกลุ่มเพื่อนนั่นแหละ
จะมาตกปลาที่สระหลังบ้านกันหกคน

เธอก็เข้ามานั่งในบ้านกับลูกแล้วก็หลานสาวจู่นายใหญ่เนี่ยนะฮะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หลังบ้าน

พอจอดเสร็จเดินมาเดินมานั่งที่โซฟาตัวเดียวกันกับเธอ

รถเนี่ยเธอชี้ให้ดูว่าในจุดเกิดเหตุรถมาจอดตรงนี้

โอ้โหเล่าไปบางทีมันก็อย่างว่านะ
แต่ก็ต้องเล่าให้ฟังว่ามันเป็นข้อมูลนะคุณผู้ชมนะ
เธอบอกแบบนี้ว่าเธอโดนจับสะโพกก่อน

จับสะโพกในลักษณะจะล้วงเข้าไปที่ก้นเลย

แล้วที่สำคัญเธอบอกว่าถูกจับอวัยวะเพศและหน้าอก
แบบนี้แหละครับเธอยอมไม่ได้จริง

เธอรู้สึกตกใจแต่ตั้งสติได้
ปัดป้องแล้วก็รีบลุกขึ้นไป
แล้วก็ไล่ให้นายใหญ่ออกจากบ้าน
โอ้โหเธอบอกว่าตอนนั้นน่ะลูกสาวอยู่ด้วย
แล้วภาพนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะลูกสาวถ่ายให้ครับ แล้วก็มานั่งกับหนูตรงนี้ มาชวนหนูคุยนู่นคุยนี่ลูกหนูก็อยู่นี่ แล้วก็หลานสาวก็อยู่นี่ แล้วทีนี้ตอนแรกเขาก็เอามือมาจับ
ตรงนี้หนูก็ปัดมือเขาออก ปัดมือเขาออกแล้วพอลูกหนูเผลอเขามาหอมแก้มหนูก็ปัดออกนี้เขาก็มาจับจับ ค่ะ หนูก็เลยเดินลุกขึ้นหนี นี่คุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้น
เธอก็รีบตั้งสติค่ะแล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ก็มีการเรียกมาสอบถามกันล่ะค่ะ

พ่อใหญ่นายใหญ่ยอมรับว่าทำจริง
พอยอมรับอย่างนี้ต้องทำไง
เรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินสามหมื่นบาท
แต่นายใหญ่เนี่ยเรียกลูกสาวมาเจรจา
ก็ตกลงกันไม่ได้แต่ไม่ยอมไง
ก็เลยอะงั้นก็ลดละกัน ลดเหลือ สักสองหมื่น ตรง นี้ จุดอะไรครับ
สองหมื่นพ่อใหญ่ก็ไม่ยอมจ่ายอีกนะ
ก็เลยลดเหลืออะหมื่นสองแล้วกัน

นั่นน่ะสิสุดท้ายการต่อรองไม่สำเร็จ

พอมาถึงโรงพักก็ยังตกลงกันไม่ได้อีก

ทีนี้ลูกสาวนายใหญ่ก็เลยยืนการเลยบอกว่า
ไม่จ่ายอะจะเรียกมาเท่าไหร่ก็ไม่จ่าย
จะจ่ายแค่เจ็ดร้อยบาท

บาทนี่เป็นค่าที่ใช้เป็นเบี้ยยังชีพของพ่อใหญ่

เดือนนึงเขาต้องได้อยู่แล้วเจ็ดร้อย

อะงั้นกลับบ้านไปฟ้องศาลเลยดีกว่า
เธอก็เลยรอจะไปฟ้องศาล
อะทางผู้ใหญ่บ้านนะครับนายปัญญาพันธุโภคาบอกว่า หลาย ปีก่อนเนี่ย เกิด ที่ ไทย
นา ใหญ่คน นี้ เคย ก่อ เหตุใน ลักษณะ เดียวกัน แบบนี้มา แล้ว ผู้หญิง เขา มี ผู้ชาย เขา เข้าไป บุกรุก ลวนลามเขาใช่ไหมครับ
แรกก็คือจะไปตีสนิทกับหญิงสาวก่อน
แล้วมีคนอื่นเคยโดนแบบนี้ด้วยเหมือนกันเป็นหญิงสาวอายุสามสิบปีในหมู่บ้านนั่นแหละ
ถูกนายใหญ่กระทำอนาจารย์แต่ตอนนั้นมีการไกล่เกลี่ยตกลงค่าเสียหายกันไป
แต่ก็ไม่คิดนะว่าจะมีเรื่องแบบนี้อีก แล้ว ทั้งสองท่านคุณ จูด้งคุณ ชิสา นั่นน่ะสิ เขาตกลงกันเขา คุยกันอยู่ บ้านนั่นล่ะ เขาบ่เสีย ค่ะ
คนก่อนหน้านี้ที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโดนจะทำอนาจารย์ไปนะพอเป็นเรื่องเป็นราว
คุณผู้ชมเชื่อไหมมันมีผลกระทบกับเธอผู้หญิงคนนั้นนะไม่ใช่คนนี้นะอีกคนนึงนะ
ก่อนหน้านี้ เห็นบอกว่าเลิกเลิกลากับแฟนเลยนะ
โอ้โหเนี่ยทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกชีวิตไม่มีความสุขเลยอะ
ครับไปดูเรื่องนี้ครับสุดงงเลยคุณผู้ชมครับ
สาวคนนี้เขาไปตามสามีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แต่ถูกรอปภกระชากตัวลงมาพร้อมกับทำพฤติกรรมอาณาจารย์ด้วยครับ

กล้องก็มีอย่างนี้มึงไม่ต้องมายืน

อย่าลง กูให้ตำรวจมาแล้วไงอย่าได้

มาทำลายข้าวของบ้าน กูไม่เคยทำอะไร ทำไม จะเรียกมันมามึงไม่ใช่เจ้าของบ้าน มึงอยากจะมึงอยากจะรู้เปล่า อ้าว
ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยยังไงซะ

ใช่ แล้วดูด้วยว่าฝ่ายไหนเป็นยังไง
และต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเพราะ

ก่อนที่จะตัดสินใจคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยฮะ

ส่งคลิปไปร้องเรียนกับเพจสายใหม่

เนื่องจากเธอเนี่ยมาตามหา

แล้วก็ถูกรอปภทำร้ายร่างกาย

พร้อมกับทั้งพฤติกรรมคุกคาม

ถ้าทำแบบนี้ถามว่ามันเหมาะสมไหมกับทางรอป
ผมว่าก็ไม่เหมาะสมที่จะทำแบบนี้ถูกไหม
ใช่แต่ว่าเรื่องที่มาที่ไปอันนี้
เราก็ยังไม่รู้แต่ว่าฟังให้เล่าสักนิดหนึ่ง

เสร็จแล้วก็ถูกรอปภเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่เหวี่ยงด้วย
เวี่ยงกับพื้นแล้วก็ลากแบบนี้ฮะ

เธอเนี่ยไปทำร้ายเข้าของของลูกบ้าน

แล้วก็ถูกใช้คำหยาบคาย

ก็ส่งให้กับเพจสายใหม่ต้องรอด
คือผู้หญิงคนนี้นะฮะมีความยาวในคลิปเนี่ย

เคยจ้างสายลับจับบ้านเล็ก

เคยจ้างสายลับไปตามสามีเธอ

จนกระทั่งรู้ความจริงทีหลังว่าสามีเนี่ย

แบบนี้คดีพลิกมันกลายเป็นว่าเธอ
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเมียน้อย

เข้ามาแต่ก็ถูกรอปภสุดโหดเนี่ย

ผมออกจากบ้านจนได้รับบาดเจ็บ
นี่ฮะ คือสุดท้ายมันก็มีที่มาที่ไป

เขาไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มอะ แล้วเขาเล่าถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น อ๋อ
รวมไปถึงตัวผู้ชายด้วยที่เขาอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ตัวผู้ชายก่อน
ตัวผู้ชายเนี่ยนะฮะเขาไปสั่งให้รอปภแล้วก็นิติที่หมู่บ้านอะ
บอกว่าถ้าเจอผู้หญิงคนนี้เข้ามาที่หมู่บ้านขอเลยละกันอย่าให้เข้ามา
เขาก็มาเลยมาทำหน้า คือในมุมของทางฝั่งผู้ชายเขานะ
เขาบอกว่าก็ยอมรับว่าคบกันจริงแอบคบหาดูใจกัน
แต่เหมือนกับว่าก็พยายามจะเลิกลากันแล้วแต่ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับประมาณว่า
ก็ตามมาหาถึงที่บ้านเพราะว่าฝ่ายชายไม่ยอมรับโทรศัพท์
โทรไปยังไงก็ไม่รับถึงขั้นยังไงรู้ไหมผู้หญิงอะ
ผู้หญิงคนนี้ที่มาตามหาเนี่ยเปลี่ยนซิมเป็นพันซิม เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะโทรไปหาผู้ชายคนนี้เพราะว่าผู้ชายเขาบล็อกเบอร์
เขาจะได้หวังว่าจะได้รับบ้างเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อย
ล็อกก็เปลี่ยนซิมบล็อกก็เปลี่ยนซิมอยู่อย่างนั้นแล้วเคยตั้งระบบว่า
อันนี้ผมไม่รู้จริงมันมีเหรอคือสามารถตั้งระบบให้โทรหาได้
เมื่อเครื่องของผู้ชายเปิด คือเหมือนประมาณว่าปิดเครื่องหนีแล้วอะ
แต่ทุกครั้งที่เปิดเปิดเครื่อง นั่นไง ปุ๊บให้โทรปั๊บ
คุณจะเรียนรู้วิธีนี้เหรอ ผมเล่าให้ฟังเฉย คือเรื่องของเรื่องครับ
คุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยทางฝั่งของผู้ชายที่เขาอยู่บ้านหลังเนี้ย
เขาพยายามบอกให้รอปภช่วยหน่อยในการที่จะป้องกันให้ผู้หญิงคนนี้เข้า
แต่เหมือนประมาณว่าผู้หญิงคนนี้ก็เองก็มาแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปให้ได้สุดท้าย
มันเลยเกิดเรื่องโต้เถียงมันเลยเป็นที่มาของคลิปคลิปนี้
เราไม่ได้ฟังเรื่องราวที่คุณชนะเล่าแล้วก็อาจจะเข้าใจในอีกมุมหนึ่งถูกไหม
เพราะเห็นท่าทางของคุณพี่รปภก็ดูคึงขังพอสมควร
เล่าให้ฟังเนี่ยคือให้เข้าใจในทุกฝ่ายนะ
ในทุกบริบทของแต่ละคนว่าเขาเป็นอย่างไร เหตุการณ์เป็นมายังไง
ต้องขอขอบคุณรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
ว่าเราก็ต้องเสพข่าวในหลายส่วนด้วยกันแหละนะคะ
แล้วก็ดูข่าวเป็นเรื่องราวอุทาหรณ์บางทีอย่าไปอินกับมันมาก
แล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินด้วย เรื่องนี้บ้างเขาบอกว่า
พระมาโปรดโดยแท้มีคนคนหนึ่งเขาเป็นโควิดแล้วเขาต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน
พระพระท่านทราบเพราะว่าท่านเองต้องมาบินทบาทอยู่ตรงนี้
หน้าบ้านหลังนี้เป็นประจำพอเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม่มาใส่บาท
เป็นโควิดใช่ไหมพระท่านก็เลยทำแบบนี้ครับ
สองท่านพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
สาธุ นี่พระมาโปรดของจริง คุณผู้ชมครับ ครับ
ให้เห็นว่าพระรูปนี้น่ะนำข้าวสารอาหารแห้ง อืม
รวมถึงปัจจัยของสำคัญต่างครับ
มาแขวนเอาไว้ให้พนุ่มเจ้าของบ้าน ค่ะ
เพราะอะไรหนุ่มคนนี้หนุ่มเจ้าของบ้านอะ
เขาต้องกักตัวจากการรักษาตัวจากโรคโควิดสิบเก้าไง
เวลาเป็นโควิดแล้วออกไปไหนก็ไม่ได้ไงลำบากไง
ก็เอาให้หายก่อนแล้วค่อยออกไป เออ
หนุ่มเจ้าของคลิปเขายังบอกอีกว่าปกติตัวเขาเนี่ยจะมาใส่บาตรที่หน้าบ้านเป็นประจำ อ่า
กับพระรูปนี้นี่แหละครับ แล้วมันมีช่วงเวลาที่เอ้าก็ ค่ะ
ก็ป่วยใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ออกมาเลย อ่า
พระท่านก็ผิดสังเกตก็เลยได้ข่าวคราวจากเพื่อนบ้าน
บอกว่าอ๋อบ้านหลังนี้ติด โค วิด โอ้พระท่านก็เลยนี่ครับ ติด โควิดแล้ว
มาแขวนปัจจัยสำคัญสำคัญในการดำรงชีวิตเอาไว้ให้ที่หน้าบ้านแบบนี้
เป็นภาพความประทับใจเราก็เลยเอามาให้ดูกันแบบนี้ครับครับ
ก็ถือว่าจุนเจือกันไปเนาะท่านก็มีเมตตาด้วยนะคะ
คุณผู้ชมได้เวลาที่จะไปหาอะไรอร่อยทานกันแล้วค่ะ
กับเมนูนี้เลยเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์

แต่ว่าที่นี่ที่จะพาไปเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มาก
จะอยู่ที่ไหนไปติดตามพร้อมกันในช่วง

โอ้โห เห็นคลิปนี้แล้วทำให้ใครเดือดร้อนต้องขออภัย โอ้โฮ

คะมีทั้งเบอร์เกอร์มีทั้งแพนเค้กอร่อย

สไตล์ของเบอร์เกอร์ก็เป็นสไตล์อเมริกัน
ดูเครื่องไส้ฉ่ำเลยนะคะ
ก็แนะนำเบอร์เกอร์ร้านนี้
เขาบอกว่ามันเป็นสไตล์อเมริกันแท้
ขนาดนี้ใหญ่จัมโบ้เลยนะ
แป้งเบอร์เกอร์เขาก็ทำเองเฉพาะของทางร้าน
รสสัมผัสนี่คือจะนิ่มนุ่มรวมถึงแพนเค้กนี้ด้วยเหมือนกัน

แล้วก็ป้ายครีมไปนิดนึง
ใครที่ชื่นชอบทั้งเมนูเบอร์เกอร์หรือว่าเมนูแพนเค้กนี่นะคะ
ก็ตามไปตามไปทานกันได้เลยนะคะ

จากเรื่องเบอร์เกอร์แล้วไปดูเรื่องน้ำท่วมเป็นสีสันช่วงน้ำท่วม

มักจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น

นี่คือนางเงือกเหรอครับ นางเงือกน้อย นายเงือกน้อยมาพร้อมกับน้ำเก๊กฮวยของเขา
เก๊กฮวยมีฟองไหม กินแล้วตึบ ใช่ เออ แล้ว กินแล้วตึบ แต่ชื่นใจ โอ้ยดูดูดู
ข้างหลังคืออะไร เออหารู้ไหมปลาก็อยู่ข้างหน้าเนี่ย กำลังเหวี่ยงแหหาปลา
มาจับสิเอา เออมาจับเดียว นี่ฮะคือนอกจากเห็นนายเงือกสองตัวแล้วคือคุณลุงท่านหลังเนี่ย
ถ้าเห็นแบบนี้เป็นผมจะเซลฟี่หรือไม่ก็สาธุเก้าเก้าแต่คุณลุงกลับก้ม
หาปลาอย่างใจจดใจจ่อ จริงๆ แสดงว่า ไม่ใช่สิอาจ จะเห็นจนชินแล้ว ไม่สนใจ ทำไมอะ
อาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของคุณลุงหรือเปล่า ลุงเขาเห็นจนชินแล้ว
เอาแก๊งนี้มาทุกวัน อ๋อ เออเนาะโอเก๋ไก่นะ ค่ะ เออ แต่น่ารักน่ารักดูแล้วมัน ก็แบบทำให้เรายิ้มได้นะ
ใช่ สถานการณ์น้ำท่วมบางทีมันเครียดอะไหนๆท่วมแล้วฉันเป็นเงือกไปเลยแล้วกัน เออ
คุณผู้ชมฮะหนีอีกแล้วเขาว่าหนีไปอีกแล้ว
นั่นคืออะไรช้างป่าสิครับช้างป่าครับคุณผู้ชมครับโอ้โหกำลังปีนรั้วหนีเลย
คุณดูภาพนี้นะช้างมันหนีอะไรแล้วมันหนีไปไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ไม่ใช่ม้าไม่ใช่แมวแต่มันคือช้าง

ช้างป่าตัวใหญ่อะหนีไปไหนตามกลับมาได้ไหมไปดูค่ะ

อาการอย่าง

นี้ไม่ธรรมดา มัน มันไม่ธรรมดามันมีประวัติเหรอ

ร่างใหญ่นะสูงถึงสามเมตรยี่สิบเซนติเมตร

มันเนี่ยชอบออกไปหากินนอกเขตไง

ถูกคือไปไกลขนาดนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามไปยิงยาสลบ
แล้วก็จับใส่สิบล้อกลับเข้ามาที่เขาอ่างรือในนี่แหละ
ไม่ผิดนะ เจ้าหน้าที่เขาไปตามกลับ ยิงยาสลบ แล้วขนขึ้นสิบล้อ พากลับมาที่เดิม เออ ค่ะ ใช่ ถูก
นี่แหละแล้วยังจะมีหน้าหนีออกไปอีก โอ้โหไม่เข็ดหลาบนะแต่คุณเห็นว่ามันสนแบบนี้มันก็ไม่เคยทำร้ายคนหรือสัตว์นะ
ก็ดีนะอย่างน้อยยังเก่งมันก็แค่หนีเที่ยว โถจะเที่ยวก็บอกกันดีทำตัวเป็นเด็กไปได้หนีทงหนีเที่ยว
ค่ะถ้าขอดีๆจะให้ไป อันนี้หมายถึงช้างหรือคุณ ก็ไม่ให้ไปอยู่ดี หมายถึงผมเนี่ยจำได้ตอนเด็ก
เราต้องบอกเพื่อนนะ เวลาถึงหน้าบ้านแล้วนะ ดับเครื่องมอไซค์นะแล้วค่อยๆเข็นมาหน้าบ้าน เดี๋ยวพ่อแม่ตื่น ว่า
คือมาเงียบ อาการเหมือนกับเจ้าสิบล้อเลย แล้วปีนข้ามกำแพงไปแบบนี้เลย เหมือนเด๊ะ
เหมือนกันกับช้างตัวนี้แต่ยังดีอย่างหนึ่ง
ที่พ่อแม่ผมไม่ตามด้วยการไปยิงยาสลบแล้วเอากลับบ้าน
ยิงปืนเลยไหม ไม่ถึงขนาดนั้นไง
เพียงแค่โทรตามแต่ดูสภาพตอนมันหนีออกไป
แล้วเวลาขนกลับมาก็ขนมาแบบนี้
ต้องทุ่มเทขนาดไหนเอาสิบล้อมาขนอะ

หรือว่ามันมีอะไรผูกพันอยู่ที่ปลาจีนหรือเปล่า
เหมือนที่คุณแบบชอบไปไหนนะ

อยู่ที่นี่ไทยรัฐที่นี่เท่านั้นพอ
คุณผู้ชมครับใครชอบอัปเดตข่าวสารนี่เลยกับเมนูเมนูใหม่ของไทยรัฐกับเช้านี้ต้องรู้ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับง่ายๆเลยถ้าคุณผู้ชมชอบที่จะอัปเดตข่าวสารอยากทันสมัยอยู่เสมอเข้าที่ไลน์ไทยรัฐ
แล้วนี่เมนูตรงกลางตรงนี้ครับกับเช้านี้ต้องรู้อัปเดตข่าวสารกดเข้าไปคุณผู้ชมก็จะได้ลิงก์ของข่าวของวันนั้นสดๆร้อนๆเลยนี่ฮะ
ใหม่แน่นอนไม่ต้องลำบากไปเข้าเว็บไซต์ให้ยุ่งยาก ง่ายๆแค่ไลน์นี่ นี่
คือมันจะเป็นข่าวสารที่อัปเดตในวันนั้น จริงๆ แล้วก็ย่อยมาแล้วเข้าใจง่ายแชร์ง่ายด้วยเนี่ยสมมติกดมาดูปุ๊บเห็นคุณดอมหน้าหล่อๆยืนแบบนี้แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เราต้องรู้วันนี้เด่นๆเรื่องอะไรบ้าง ดีมากๆเลยนะคะ ใช่อืม
อย่า ลืมก็ติดตามเป็นเพื่อนกันกับไทยรัฐได้เลยนะคะ ครับอะแล้วถ้าเป็นเพื่อนกันกับไทยรัฐอยู่แล้ววันนี้คุณจะไม่ร่วมสนุกกับเราหน่อยเหรอส่งมาหน่อยสิสามคำให้กำลังใจชาวบ้าน ผู้ ประสบภัยน้ำท่วม อืม ใช่
ส่งมาเยอะเลยบางคนบอกขนขนขน ขนของไงบางคนบอกเข้มแข็งนะนะคะส่งกันเข้ามายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้ว ขนอะไร
และอย่าลืมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ทำให้ถูกกติกาเดี๋ยววันศุกร์มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของไก่เจ้าปัญหา ถามว่ามันมีปัญหายังไงก็ไก่ไก่ไก่ไก่ตัวเนี้ยมันมายังไง อ่า
ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของสรุปมันติดมาได้อย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว

มาครับคุณผู้ชมครับไปดูไก่ตัวนี้หน่อย

ยังไงมันไปอยู่บนรถของสาวคนนี้ครับ
คุณชนะมันมายังไงเนี่ยแล้วมันมาอยู่หน้ารถเนี่ย
โอ้โห งงมากเลยเอาปกตินะที่เราเคยเห็นนะตามคลิปต่างๆเนี่ย เฮ้ย
ไอ้ที่จะมากับรถเนี่ย มักจะมีแมวบ้าง สุนัขบ้าง จิ้งจกตุ๊กแกอะไรก็ว่าไป ค่ะ เออ ค่ะ
หรือบางครั้งงู แต่นี่คือครั้งแรก ไก่ครับ ไก่ก่อรถมาเลย

เห็นเขาบอกว่าไก่ตัวนี้นี่มาจากสุพรรณนะเพราะว่าเขาแวะจอดรถที่จังหวัดนั้น
อ้าวแล้ว เขารู้ได้ไงว่าไก่ตัวนี้มาจากสุพรรณอะจูด้ง อ๋อ เหรอ
ก็ไก่มันบอกว่าฉันเป็นคนสุพรรณ
เฮ้ยไก่เสียงเนอ อันนอกจากมันบอกว่าไก่เป็นสุพรรณแล้วเวลามันขันเอ็กเอ็กเอ็กมันเอ็กเอ็กเอ็กแบบสุพรรณได้ไหม ใช่

อ๋อมีนะเรารู้เลยสำเนียงเนอขนาดขันมันยังเนอเลย สุพรรณแน่ๆ
บ้าแล้วเรื่องของเรื่องเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาไปจอดรถอยู่แถวสุพรรณมันน่าจะมาจากแถวนั้นหรือเปล่า

ย้ำเกมนะคุณผู้ชมครับลำโพงมาแชลถ้าใครอยากได้ง่ายเลยครับ
ง่ายๆแค่นี้อย่าลืมติดแฮชแท็กตามด้วยเบอร์โทรของคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้นะคร บ คั รับ
วันนี้สนุกสนานกันมากมายนะคะเราจะให้คุณผู้ชมดูคลิปน่ารักปิดท้ายกันวันนี้ด้วยค่ะ

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ